คุณผู้ชมฟังเรื่องราวของคุณตาคุณยายคู่นี้แล้วคือต้องบอกว่าโอ้โหบางคนเอามือกุมใจเลยนะ
คือมันสะท้อนใจมากมากค่ะคือมีคุณตาคุณยายคู่นึงมาร้องผ่านไทยรัฐทีวีนะคะ
บอกว่าช่วยทีไม่รู้จะทำยังไงแล้วคือธนาคารส่งจดหมายมาที่บ้านบอกว่าเนี่ย
บ้านหลังนี้ถูกยึดแล้วนะ ให้ย้ายออกภายในระยะเวลา สิบห้า วัน ครับ
อืมคุณยายแกแปดสิบแล้วอะค่ะแล้วแกบอกคนในบ้านนะ
มีตั้งแต่ผู้ป่วยจิตเวทคนพิการติดเตียงและผู้พิการทางสมอง
แล้วจะไปอยู่กันยังไงถามว่าแล้วทำไมบ้านคุณยายถึงอยู่อยู่
ถูกยึดล่ะเออหลานสาวเอาแบบขอยืมอะ
บอกว่าขอยืมโฉนดที่ดินไปจำนองหน่อยครับเอาโฉนดที่ดินบ้านคุณตาคุณยายไปจำนอง
เมื่อสิบปีก่อนแล้วไม่มีเงินผ่อน
สุดท้ายธนาคารฟ้องขายท่อตลาดและเคราะหกรรมก็เลยมาตกกับตายายคู่นี้อะค่ะ

ธนาคารส่งหนังสือมาให้ย้ายออกจากบ้านในสิบห้าวันเนี่ย

เท่ากับว่ายายต้องพาห้าชีวิต
ที่มีทั้งผู้ป่วยจิตเวทผู้ป่วยติดเตียง
และผู้พิการทางสมองออกจากบ้านภายในวันที่หกกุมภาพันธ์นี้
ก็เลยอยากจะขอร้องผ่านไทยรัฐวอนผู้ใจบุญช่วยตากับยายหน่อยได้ไหม
เราส่งคุณกั้งพัชรวรินลงพื้นที่นะคะไปที่บ้านของคุณยายประทุมกับคุณตาเชียนค่ะ
ยายประทุมเนี่ยแปดสิบปีตาเชียนนี่แปดสิบเจ็ดแล้วนะคะ
ลักษณะบ้านเป็นบ้านปูนชั้นเดียวอยู่บนพื้นที่กว้างห้าเมตรยาวยี่สิบเมตร ครับ
ยายประทุมเล่าบอกว่าซื้อที่ผืนนี้มาสามสิบกว่าปีก่อนราคาสามพันบาทเองค่ะพี่อุ๋ย
บ้านหลังนี้อยู่กันห้าคน มีตากับยายใช่ไหมคะมีลูกสาวที่ป่วยจิตเวชแล้วก็มีเหลนสองคน
เด็กชายอายุสิบเอ็ดขวบเนี่ยพิการทางสมองแล้วก็มีน้องอายุหนึ่งขวบ ยังตัวเล็กอยู่เลยต่อแตะนะคะ
ลูกสาวอีกคนเนี่ยไปทำงานที่ร้านนวดแผนไทยที่กระบี่ก็มีส่งเงินมาบ้างไม่ส่งบ้าง
เพราะว่าก็เข้าใจที่ร้านบางทีมันก็ไม่ได้มีลูกค้าคึกคักทุกวันอะนะคะ
ทุกวันนี้ตายายมีรายได้จากเบี้ยคนชราสองคนรวมกันเนี่ยหนึ่งพันห้าร้อยบาท
ยายได้เจ็ดร้อยตาได้แปดร้อยได้เบี้ยคนพิการของตาเชียนอีกแปดร้อย
รวมแล้วในหนึ่งเดือนห้าชีวิตในบ้านหลังนี้มีรายได้ สองพันสามร้อย บาท
ซึ่งมันไม่เพียงพอจริงที่จะเอามาซื้ออาหารเลี้ยงชีพค่าแพมเพิร์สของเหรนสองคนอีก
เชียนบอกว่าพอได้หนังสือจากธนาคารว่าบ้านจะถูกยึดเนี่ยเครียดมากนอนไม่หลับเลย
ไม่คิดว่าความใจดีและความไว้ใจของตาและยายที่มีให้หลาน
หลานชื่อการะเกดนะคะเป็นลูกของน้องสาวยาย
บอกว่ามีความจำเป็นต้องเอาเงินไปลงทุนทำธุรกิจเมื่อสิบปีก่อน

ไม่คิดเลยว่าความใจดีในวันนั้น
จะทำให้ตัวเองต้องถูกระเหตุออกจากบ้านในวันนี้ค่ะ
คือพอเอาไปจำนองได้เงินไปแล้วก็คือไม่ส่งเลย

ผ่อนถึงไหนผ่อนยังไงแต่เอาเป็นว่าก็ผ่อนไม่ครบผ่อนไม่หมดอะค่ะ

ตาเชียนเล่าไปน้ำตาก็เห็นไหมเห็นน้ำตาเห็นน้ำตาแกไหม

ทำได้แค่ให้กำลังใจยายว่าเออ
อย่าคิดสั้นนะเป็นห่วงเหรน

สองตายายเองอายุก็เยอะแล้วก็มีโรคประจำตัวคือความดันนะคะ

แกก็ไปหาหมอไม่ได้แกก็เลือกที่จะไม่ไปนะ

บอกตากับยายก็อยู่ได้อีกไม่นานหรอก
เป็นห่วงเหรนจะไม่มีข้าวกิน

ขีดสั้นได้นะไม่ขีดสั้นไว้ ตาย
ได้วันนี้ไม่คิด แต่ว่าอยู่
อยู่มาดันตามเวรตามกรรมมาดัน เออต้องเลี้ยงเหลนเนาะต้อง อดทน เลี้ยง กันเลี้ยงเน็ตกันเลี้ยงเน็ตดีแบบนั้น อดมือกินมือกันยอมให้เล่นได้กินกันแบบนั้น อืม ได้คุยกับ
ผู้ใหญ่บ้านนะคะผู้ใหญ่บ้านบอกว่าก็พยายาม

เรื่องที่เกิดขึ้นมันก็เป็นความโชคร้ายของ
ตากับยายคู่นี้อืมอีกในหนึ่งจริง
คือเป็นความไม่น่ารักของหลานเลยนะคะ ไม่รู้หายไปไหน
ตอนนี้นะ อืมการะเกดไม่
ดูอยู่หรือเปล่านะแต่อยากให้ดูนะคะ

เหลือที่ดินผืนเล็กประมาณยี่สิบตารางวาครับ

ก็ไม่มีทุนทรัพย์ที่จะไปซื้อวัสดุก่อสร้าง

ฝนตกลมแรงคือแกไม่มีเงินจริง

แกเป็นคนก็ใจดีนะลูกรักลูกหลาน

ตอนที่ธนาคารเขามายึดของแกไปแล้ว

ทางราชการหน่วยงานที่ที่พอจะดูแลได้อยู่

ก็มีอยู่แค่นั้น ไทยรัฐทีวีขอเป็นสื่อกลางในการช่วยตายายให้มีผู้ใจบุญหรือหน่วยงานที่เกี่ยวข้องมาช่วย

นะคะแล้วก็จริงถ้าใครรู้จักกับการะเกดหรือการะเกดดูอยู่ ครับ กลับมาดูตากับยายหน่อยนะคะ

ขึ้นอะเอาโฉนดเข้าไปเนี่ยไปจำนองแล้วมันเกิดอะไรขึ้น

คุณสร้างบ้านแกมีที่อยู่ใช่ไหมตากับยายแกมีที่อยู่

แต่ที่ที่เขาคุณอย่างน้อยคุณสร้างบ้านหลังเล็กก็ได้
ให้ห้าชีวิตนี้เขาอยู่คุณกลับมารับผิดชอบหน่อย
หรือถ้าคุณอยากจะชี้แจงอะไรเนี่ยคุณบอกเขาหน่อย

ที่เอาที่ของคุณตาคุณยายไปจำนอง

คือทางแบงค์เขาก็ทำตามขั้นตอนของเขานั่นแหละ

ส่วนผู้ใหญ่บ้าน

เราก็เป็นสื่อกลางในการสะท้อนว่า
เออเนี่ยมันมีเรื่องราวของคุณตาคุณยายสองท่านนี้นะ

ยังไงคุณกรเกตถ้าฟังอยู่เนี่ย
คือถ้าที่ไม่สามารถไปไปถ่ายคืนอะไรมาได้แล้วเนี่ย
คุณก็ต้องมารับผิดชอบชีวิตของคุณตาคุณยาย